คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องคือการใช้รถใช้ถนนบนท้องถนนในบางทีเนี่ย

แต่บางครั้งบางคราเราไปเจอกับจังหวะที่เรียกได้ว่า
มันเป็นจังหวะที่ชุนละมุนชุลเกอลวงอลเวง
เพราะพยายามจะเคลียร์แล้วแต่เคลียร์ไม่รู้เรื่องจริงครับ
เอาให้ดูกันก่อนตามภาพเลยรถสองคันขับเบียดกันไปเบียดกันมาคือ
รถกระบะกับรถพ่วงสิบแปดล้อ เฮ้ยคุณไปเบียดเบียดกับเขาไม่กลัวเหรอ อืม
รถใหญ่นะคือเบียดกันไปเบียดกันมาอยู่สักพักไม่ไหวแล้ว
ยังไง คนขับรถกระบะบอกคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อ
แบบนี้จอดเลย มาเคลียร์กันหน่อยจอดข้างทางเลยแล้วเดี๋ยวเคลียร์กันให้รู้เรื่อง
โอเค จอดข้างทางแฟร์แมนแมนอยู่แล้วทั้งคู่ เคลียร์กัน
พอลงมาคุย นึกว่าจะคุยกันดีคุยกันรู้เรื่อง ทำไม
กลายเป็นว่าคุยกันแบบนี้ครับ
เกิดอะไรขึ้นนะ เขาเขา เขามา

ถ้ามีแอลกอฮอลเข้ามาเกี่ยวแล้วก็ คุยยากครับ

ไหมชนกินไหมกินตกเลยตก
งั้นคุยกันให้รู้เรื่องต้องทำยังไงดี
เดี๋ยวมีอีกฝั่งหนึ่งให้ได้พูดคุยกันด้วย
แล้วจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแต่ผมเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแถวถนนเทพรัฐบางนาตราดกมสี่สิบเอ็ดช่องคู่ขนาน
ขาเข้าชนบุรีอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
บริเวณนี้รถเขาขับเร็วนะครับเป็นรถที่เขาใช้สัญจรผ่านไปผ่านมาก็เยอะกันด้วย
แล้วเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเป็นแบบนี้รถพ่วงสิบแปดล้อเนี่ยเขาขับโดยคุณพี่
ที่ชื่อว่าพี่อุดมคูพวกแกเนี่ยขับรถของแกมาอยู่ดี
มีรถกระบะคันหนึ่งที่ขับโดยคุณพี่สุชาติประดิษชา
ขับตีคู่มาคนที่ขับรถกระบะก็คือคนที่บอกว่า
อืมกิน อืมนั่นแหละ ทีนี้ เขาขับเบียดกันไปเบียดกันมา อืม เออกินกิน
โอ้โหก็ขับเป็นแบบระยะทางอยู่

เอาไปลองฟังพี่อุดมคนที่ขับรถพ่วงมาหน่อยดีกว่า
ว่าเหตุการณ์เป็นยังไงฮะ
พอผมวิ่งเข้ากลางปั๊บช่วงจังหวะที่แกอยู่ซ้ายแล้วแกเซมาปุ๊บเลยพอเซมาปั๊บแล้วแกหัก
เอาออก อ่า

นั่นแหละคือคันหนึ่งรถพ่วงสิบแปดล้อขับมาดี

ขับแล้วเหมือนกับว่าเซจะไปชนเขา

เอ้าพอมาพูดคุยกันจะเจรจากัน
คนที่ชื่อว่าพี่อุดมเนี่ยนะครับ
โอ้โหแกก็บอกว่าแบบนี้มันยังไงดีล่ะ
เออขับเป๋ไปเป๋มาจะมาเรียกร้องค่าเสียหาย
สุดท้ายนะครับคุณผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยพอมาถึงที่เกิดเหตุเห็น
ทั้งสองฝั่งเคลียร์กันไม่ลงตัว

มาเป็นตัวกลางในการไก่เกลี่ยให้
ก็คือนำคนขับรถกระบะ

ต้องตรวจก่อนแล้วค่ะ ต้องตรวจก่อน
ขนาดอีกคนนึงอ้าวยังไงซะต้องให้ความเป็นธรรมด้วย
คนที่ขับรถพ่วงสิบแปดล้อเดี๋ยวทางตำรวจเขาก็
เรียกตัวไปเพื่อทำการชี้แจงด้วยว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย

ค่ะก็อย่าขับรถโดยประมาทละกัน